วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ชีวิตของอดีตผู้ว่ากทมคุณพิจิตร รัตนกุลนั้นก็อาจจะต้องเปลี่ยนไปนะครับ

กรณีที่มีการจัดซื้อที่จอดรถขยะรถน้ำของกทมในอดีตเนี่ยนะครับ
มีการจัดซื้อที่แพงเกินจริง
ถามว่าแพงเกินจริงมากไหม
ประมาณ สามสิบหก ล้านบาท และมีการ รับค่าในหน้าอีกเกือบ ยี่สิบ ล้านบาทนะครับ เดี๋ยวไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้พร้อมกันครับ คุณผู้ชมครับศาลอุทธรณ์อ่านคำพิพากษาคดีที่อัยการ อืม ค่ะ ค่ะ
ยื่นฟ้องนายพิจิตรรัตนกุลอดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
พร้อมด้วยอดีตข้าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ

ในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงาน
ร่วมกันใช้อำนาจในตำแหน่งโดยทุจริต

หรือยอมจะรับทรัพย์สินสำหรับตัวเอง
หรือผู้อื่นโดยมิชอบ

หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดย

ใช้อำนาจในหน้าที่ให้กรุงเทพมหานคร
จัดซื้อที่ดินใช้เป็นที่จอดรถข
ยะรถน้ำของกทมย่านบางซื่อนะครับ
ในราคา สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท
ซึ่งแพงเกินจริงกว่า สามสิบหก ล้านบาท
และรับค่าในหน้าขายที่ดินเป็นเงิน สิบแปด ล้านบาทครับ
ก่อนหน้านี้ศาลชั้นต้นเคยพิพากษายกฟ้อง
จนล่าสุดวันนี้สารอุทธรณ์มีคำพิพากษาแก้
ให้จำคุก ห้า ปี นายพิจิตรรัตนกุลนะครับ

ส่วนนายสมคาดสืบตระกูลอดีตเลขานุการผู้ว่ากทมจำเลยที่สี่ลดโทษเป็นจำคุกห้าปี
จากเดิมที่สารชั้นต้นให้จำคุก แปด ปี
เช่นเดียวกับนายชวนพัฒนวรานนท์อดีตผู้อำนวยการเขตบางซื่อจำเลยที่ แปด ลดโทษเป็นจำคุก เจ็ด ปี
ล่าสุดครับศาลมีคำสั่งอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวในระหว่างฎีกา
โดยสารตีราคาประกันนายพิจิตรและนายสมคาดเป็นหลักทรัพย์มูลค่า แปดแสน บาท
และตีราคาประกันนายชวนเป็นหลักทรัพย์ หนึ่ง ล้านบาท